ต่อที่อีกหนึ่งครอบครัวค่ะคุณหนุ่มกัญชัยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะความเจ้าชู้หรือเปล่าคุณ
ประกาศผ่านไอจีเลยว่าอยากจะให้น้องมายูเนี่ยเป็นธอมไปซะเลยนะคะ
แล้วเป็นยังไงเพื่อนในวงการเข้าไปแซวกันใหญ่เลยคุณ
ก็หลายคนก็คงจะรู้กิติศัพท์ดีนะคะ
ความเจ้าชู้ที่ผ่านมาของคุณหนุ่มกัญชัยนะคะ
ก็เลยได้ลูกสาวมาซึ่งน่ารักซะด้วยนะน้องมายู
ผ่านอินสตาแกรมประกาศไปเลยว่าอยากจะให้เป็นธอมนะคะ
ซึ่งคุณแม่เมปฏิตาเนี่ยเผยแบบติดตลกนะว่า
ก็น่าจะรู้ถึงกิจศัพท์ความเป็นลูกผู้ชาย
ของคุณหนุ่มกัญชัยดีนะคะว่าที่ผ่านมานะคะ
ทำไมทำไมถึงอยากให้ลูกสาวเป็นธอมนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่เมย์กันหน่อยค่ะ
แหมเนาะก็รู้กันอยู่ผู้ชาย
อย่างคุณกัญชัยเนาะ
ก็ต้องควรห่วงลูกสาวไหมอะ
วันหนึ่งลูกเราก็ต้องมีแฟนเนาะก็ต้องคิดไปไกลใช่ไหม
ลูกเราก็คุณพ่อคะหนูรักเขาอะไรอย่างนี้
อาจจะแบบโอ๊ยตายแล้วฉันจะยังไงดี

เริ่มจะมีภาวะห่วงลูกสาว

พ่อก็อาจจะไม่รู้อันนี้แล้วแต่เขา
แต่จริงเอาก็จริงคุณพ่อเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
เออ ก็ตอบแบบติดตลกอะนะคะจ้ะ

ออกมาประกาศกลางรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐของเรานี่แหละ
ว่าไม่ขอให้ลูกสาวเข้ารับรางวัลจัดอันดับเด็กต่าง
เพราะว่ารับไม่ได้จริงกับการสร้างบรรทัศน์ให้เด็กแข่งกัน
ซึ่งคุณแม่เมย์ค่ะก็เผยว่าเห็นด้วยกับความคิดของคุณสามีนะ
เด็กคือผ้าขาวผู้ใหญ่ไม่ควรแต้มสีสันที่ไม่เหมาะสมค่ะ

ว่าเด็กทุกคนมีความน่ารักเหมือนกันหมดที่สำคัญทุกคนรักลูกเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่ต้องเด็กจะต้อง
มีอันดับอย่างตัวเมย์เมย์ก็รู้สึกว่าวันนี้มายูยังพูดยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องยังไม่รับรู้
เพราะมิวเพิ่งสามขวบเขาอาจจะไม่ถามอะไรหรอก
เรื่องของอันดับเมย์ก็นั่งคิดตามแล้วถ้าเกิดเขารู้เรื่องล่ะสักสี่ห้าขวบแล้วเขาบอกว่าแม่ทำไมหนูถึงไม่อยู่ในอันดับสมมุติ แล้วหนูเมย์จะตอบลูกว่ายังไงถ้าเกิดลูกว่าแม่ทำไมหนูไม่อยู่ในอันดับที่เรียนเก่งเมย์ยังตอบ
ว่าอ๋อเพราะหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกเมย์ก็รู้สึกว่าก็ดีค่ะลูกเมย์จะได้ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรที่แบบล้ำขึ้นไปแล้วก็เป็นเด็กธรรมชาติคนนึง เออคุณแม่เมย์ความ คิดดีมาก ค่ะ
คุณหนุ่มกัญชัยพูดประเด็นนี้ค่อนข้างซีเรียสทีเดียวเลยนะ

ในรายการข่าวใส่ไข่ไม่อยากให้จัดอันดับจริงค่ะ
เด็กทุกคนก็มีความน่ารักตามวัยของเขา

มีคอมมงคอมเมนต์นะคะจากแฟน
บางคนก็คอมเมนต์ดีบ้างบางคนก็คอมเมนต์ไม่ดี
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตนะคะ